มีความรักความปรารถนาดีให้กันอยู่แล้วนะครับ

เราจะต้องแก้ปัญหาของประเทศให้ได้โดยเร็วที่สุด
ก็ประเมินมาโดยตลอดนะก็จะเห็นได้ว่า
มีการแยกสลายไปหลายกลุ่มด้วยกันนะ
บางกลุ่มก็ไม่มีความรุนแรงบางกลุ่มก็ใช้ความรุนแรง
จะเห็นได้ว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีการของเขามาโดยตลอด
แต่รัฐบาลก็มองอะนะมองว่าทำยังไง
เราจะทำให้เหตุการณ์มันสงบแล้วก็ประชาชนมีความปลอดภัย
เราก็ยังมองผู้ชุมนุมเป็นประชาชนคนไทยเหมือนกัน
สิ่งที่ผมไม่กังวลก็คือมีประชาชนอีกส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่ง
ซึ่งเขาไม่ค่อยชอบ ผมก็ต้องไประวังทางนั้นด้วยนะ

อันนี้ ผมถือว่าถ้าเราไม่ไม่ทำอะไรไม่เกิด
เพราะฉะนั้นสื่อก็ต้องช่วยผมตรงนี้นิดนึง
การถ่ายรูปการถ่ายภาพต่าง
วันนี้ผมก็ได้เจ้าที่เขาเขาถ่ายภาพไปครอบคลุมพื้นที่ไปด้วย
ก็เป็นห่วงสื่อมวลชนที่ไปอยู่ในในพื้นที่
อยู่ใกล้กับพื้นที่ชุมนุมมากๆเนี่ย
เวลามีการปฏิบัติอะไรมามันก็ย่อมได้รับผลกระทบบ้างอันตรายนะผมก็เป็นห่วง
อีกการหนึ่งผมก็สอบสวนกับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ยืนยันว่า
กรณีนี้มีการใช้อาวุธปืนกำลังติดตามสอบหาจากกล้องทั้งหมดอยู่
แต่เขายืนยันว่าไม่ใช่เจ้าที่แน่นอนนะครับ
เพราะเป็นการทำร้ายกันของกลุ่มประชาชนอยู่กลุ่มหนึ่ง
แล้วคนนี้ผ่านไปก็ไปช่วยเขาไปช่วยเขาปรากฏว่ามีการใช้อาวุธออกมาในตรงโน้น
อันนั้นแหละคือผมเป็นห่วงอย่างนี้มากกว่านะส่วนเจ้าที่ผมก็ย้ำอยู่เสมอแล้ว
ต้องระมัดระวังที่สุด ใครรับผลกระทบจากการปฏิบัติของเราก็ต้องไปดูแล
วันนี้ก็ได้ให้ตำรวจถ่ายไปยังผู้ชุมนุมเยอะๆจะได้เห็นว่า อืม พวกเราอยู่ในจุดเสี่ยงแค่ไหน

แต่บางทีมันอยู่ในสถานการณ์ที่มัน ก็คุณก็รู้อยู่แล้วมันจะแรงตอนไหนคุณรู้อยู่แล้ว

ทำไมจะเรียกไม่ได้ก็แต่เมื่อเขาจะแรงกันเริ่มตำรวจเริ่มเริ่มจะปรับ
คุณก็ออกไปถ่ายข้างๆโน้นไม่ใช่คุณไปอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามโน้น
ก็เขาต้องทำงานไงเล่าเขาประกาศแล้วไม่ใช่หรือ
ต่อไปนี้เขาจำเป็นที่จะต้องต้องทำให้เหตุการณ์มันสงบ
แล้วคุณไม่เห็นแหละว่าก่อนเขาจะทำเนี่ยเจ้าที่ตำรวจถูกกระทำอะไรบ้าง
คุณไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นหรือไง
อ่าแล้วตำรวจเขาทำอะไรก่อนไหมล่ะเขาทำอะไรก่อนไหม
ถ้าไม่มีอะไรเขาทำไหม เขาเคลื่อนกำลังไปหาผู้ชุมนุมไหม
ถ้าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นถ้ามันเป็นส่อเจตนาที่บานปลาย
แล้วถ้าเขาไม่ประกาศก่อนแล้วเธอเขาประกาศก่อนเธอก็ต้องหลบเธอก็ต้องถอยออกมา
แล้วถ้าจะปล่อยให้มันไปทั่วพื้นที่ยังไง มันได้ไหมล่ะ
ทุกประเทศเขาก็เป็นอย่างนี้นะควบคุมพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่กำหนด
ชุมนุมไปก็ชุมนุมไปเถอะนะในพื้นที่ชุมนุมก็ว่าไป
แต่การเคลื่อนย้ายไปโน่นไปนี่มันทำให้เกิดผลกระทบคนอื่นเขาด้วยไม่ใช่หรือ
แล้วถ้ารัฐบาลไม่ทำเจ้าที่เขาไม่ทำแล้วคนพวกนั้นเขาร้องเรียนขึ้นมา
ไม่ดูแลเขาหรือไงล่ะฮะ การใช้ความรุนแรงกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ถูกต้องนะ
เข้าใจเปล่าแล้วคุณก็ถ่ายรูปแต่ข้างเจ้าที่อย่างเดียว
แล้วคุณก็ลงหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเนี่ย มันดีอะไรกับประเทศเราบ้างไหมล่ะ
ถามหน่อยสิ มีความชอบกับผมบ้างไหมประเทศชาติอะ
เขาเข้าใจผิดไหม ทำไมไม่มีรูปพวกนี้บ้างล่ะ
ถูกทำร้ายตำรวจนะไปยืน อะไรใส่ตำรวจเนี่ย
มันควรไหมรับได้เหรอ รับได้ไหมเธอ